ขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เนปิดอร์ของพม่าเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นมีการแข่งขันวอเล็กบอลอยู่ด้วย
ซึ่งเป็นการแข่งขันวอลเล็บอล

เกิดอะไร ขึ้นครับ โอ้โหไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นักกีฬาวิ่งหนีนะครับตอนนี้ น่าจะมีเหตุความวุ่นวายบริเวณด้านนอกสนามครับ
นี้ นักกีฬาตอนนี้วิ่งไปหมดเลยนะครับผู้ตัดสินเนี่ย
มองไปที่บนเพดานนะครับ เพดานถล่มหรือเปล่านะครับ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์แผ่นดินไหวนี่เกิดขึ้น
ชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันสิบหก ค่ะ ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศพม่า
ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างสโมสรอัลอาราบีจากสหรัฐอาหรับอิมิเรต
พบกับสโมสรอัลจาซีราจากกาต้าซึ่งเป็นการแข่งขันในช่วงต้นเซตที่สองนะคะ
ระหว่างการแข่งขันกล้องถ่ายทอดสดเริ่มสั่น
จากนั้นนักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็ผู้ชมในสนามก็ต่างวิ่งหนีกันแตกตื่นออกนอกตัวอาคาร
หลังจากเหตุการณ์สงบนักกีฬาทั้งสองทีมก็กลับมาแข่งขันกันจนจบเกม
ด้านตัวแทนวอลเลย์บอลสโมสรชาย ก็เนี่ยนะคะ ก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว
ที่จะเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วก็กลับไปยังโรงแรมที่พัก
แต่นักกีฬาทุกคนต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

กันอยู่เลยครับ ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าอะไรเลย ตอนแรกคิดว่า
เป็นแค่พายุเข้าหรือว่าลมพัดเฉยๆครับพอพอเจอรอบสอง วิ่งหนีออกจากห้องเลยครับ กำลังนอนเล่นอยู่ออกจากห้องมาลืมคีย์การ์ดอีก เอ่อตอนตอนแผ่นดินไหวทำอะไรอยู่ครับอาจารย์ นอนอยู่ครับ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นคำบอกเล่าของตัวแทนวอลเลย์บอลชายสโมสรวิงสี่สิบหกพิษณุโลกค่ะ
ซึ่งก็ลงแข่งขันเพิ่งเสร็จสิ้นไปนะคะ
ด้านนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าก็ได้รับรายงานจากปภเชียงใหม่เบื้องต้นแล้วว่า
ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว ประชาชนที่อาศัยอยู่ในอาคารสูงในตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็อำเภอรอบนอก สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้
เบื้องต้นจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่ได้รับรายงานความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ เนื่องจากว่าจุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่กว่า ห้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็ได้มีการสั่งการให้นายอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอค่ะ
ประสานฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งสำรวจว่ามีความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้หรือไม่
นอกจากนี้ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อาคารสูงเช่นคอนโดมิเนียม แล้วก็ตึกที่กำลังก่อสร้างในพื้นที่แม่สอดก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เช่นเดียวกัน